คุณผู้ชมไปที่ศรีสะเกดค่ะมีแม่คนนึงออกมาขอร้องความขอร้องขอความเป็นธรรมให้กับลูกชายที่ตายไปแล้วนะคะ
โดยเธอบอกว่าลูกชายมีเรื่องกับตำรวจจนเป็นคดีความเลยนะ
ไปขึ้นสารไกล่เกลี่ยตอนกลางวันพอตกกลางคืนปุ๊บลูกชายถูกยิงเสียชีวิตค่ะ
แม่บอกว่าแม่ขอความเป็นธรรมแม่ไม่เชื่อว่ามันจะเป็นเหตุอุบัติเหตุหรือว่าเหตุบังเอิญ
ความคืบหน้าคนร้ายลอบยิงนายสุทัศน์ประเสริฐหรือว่านายเต๋าอายุ ยี่สิบสาม ปีจนเสียชีวิต
ที่ตำบลท่าคล้อในอำเภอเบญจลักษ์เมื่อห้าทุ่มครึ่งของคืนวันที่ สิบเก้า เมษายนที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
นี่คือคุณแม่ค่ะนางจำรัฐรักษาเชื้อแม่บอกว่า นายเต๋าเนี่ยผู้ตายเนี่ยนะคะกับน้องชายคือนายชัยวัฒน์
มีคดีความกับตำรวจภูทรกันทรลักษณ์ค่ะโดยถูกแจ้งข้อหาร่วมกันต่อสู้ขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่เจ้าพนักงาน
ทำร้ายร่างกายเจ้าหน้าที่ ช่วงงานลอยกระทงตั้งแต่ปี หกหนึ่ง เพิ่งจะไปขึ้นศาลไกล่เกลี่ยคดีกันในวันที่ สิบเก้า เมษายนนี้เองค่ะ
ก็พอใจกันทั้งคู่แล้วก็แยกย้ายกันกลับ
ทีนี้ก่อนกลับอยู่มีผู้หวังดีมาบอกกับลูกชาย
ก็คือในเต๋าเนี่ยนะบอกว่าให้ระวังตัวไว้นะ
เพราะว่ามีคนปองร้ายอยู่
แล้วคืนวันนั้นค่ะลูกชายคนโตก็คือในเต๋า

แม่บอกว่าคนที่มีหน้าที่รับผิดชอบ

ช่วยจับตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีให้หน่อย
ถ้าทำไม่ได้จะไม่เผาศพลูกเด็ดขาด
ส่วนทางด้านของนายชัยวัดน้องชายของผู้ตายก็บอกว่า
วันเกิดเหตุตอนเช้าเนี่ยตัวเขากับพี่ชายไปไกลเกลี่ยคดีที่ศาล

แต่ทางฝ่ายเขายังมีเงินไม่พอ
เลยขอนัดจ่ายสองเดือนหลังจากวันไกลเกลี่ย
ทีนี้ห้าทุ่มครึ่งอยู่พี่ชายก็ถูกรอบยิง
น้องชายบอกว่ามือปืนน่าจะเป็นมืออาชีพนะ

ห่างจากจุดที่พี่ชายยืนประมาณสักสิบเมตร
ซึ่งสาเหตุเชื่อว่าน่าจะมาจากการแก้แค้นค่ะ
ด้านชุดสืบสวนภูทรจังหวัดศรีสะเกด

ตรวจกล้องวงจรปิดที่ติดตั้งตามรายทางร้านค้า
ในจุดที่คาดว่าคนร้ายจะใช้เป็นเส้นทางหลบหนีแล้วนะคะ

ผู้กำกับการสพเบนจลักษณ์บอกว่า
ชุดสืบสวนลงพื้นที่หาเบาะแสคนร้ายแล้ว
แล้วก็เชิญตำรวจที่เคยเป็นคู่กรณีเก่ากับผู้ตายมาสอบปากคำ

และนำอาวุธปืนประจำกายส่งไปตรวจสอบ
ซึ่งจากพฤติการตำรวจก็บอกเหมือนกันค่ะว่า

เพราะว่ายิงแม่นถูกเป้าหมายที่เป็นจุดตายทีเดียวเลย
ก็เลยมีการเร่งสอบปากคำพยานแล้วก็รวบรวมหลักฐาน
ขอสารออกหมายจับผู้ก่อเหตุนำมาดำเนินคดีค่ะ